ข้าวเหนียวมะม่วงจ้าข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงก็มีทั้งอกร่องมีน้ำดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ
เก็บจากสวนสดเลยจ้าราคาถูกถูกนะคะสามกิโลร้อยหนึ่ง
เชิญเลยนะจ๊ะเชิญมาแวะเลือกหาตามสบายเลยจ้า อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานหรือก่อนที่จะไปไหนกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
วันนี้นะคะสภาพอากาศโดยรวมพูดได้เลยว่าร้อนปนฝนพื้นที่ร้อนก็ร้อนทะลุสี่สิบเอ็ดองศา
โดยเฉพาะทางภาคเหนือนะคะส่วนภาคใต้นั้นตอนนี้ฝนเทลงมาอย่างต่อเนื่อง
ตกหนักตกเบาสลับกันไปค่ะดูข้อมูลเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ปกคลุมประเทศไทยเบาบางมากจะหนักบางพื้นที่ซึ่งไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศไทย
คือแถบลาวเวียดนามกัมพูชานะคะรวมไปถึงพายุซูริแคร์ที่แถวแถวฟิลิปปินส์ค่ะ
ส่วนที่กระทบกับไทยโดยตรงคือความร้อนคุณผู้ชมค่ะยอมความร้อนปกคลุมทางตอนบนเลยเลย
ประเทศไทยไปหน่อยแต่ว่ายังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิความร้อน
ประกอบกับว่าตอนนี้นะคะลมเริ่มเปลี่ยนทิศค่ะจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นมาปะทะทำให้อากาศแปรปรวน
ส่วนความร้อนเห็นไหมคะว่าสีแดงก่ำแดงเข้มขนาดนี้เนี่ยเตรียมร้อนเตรียมตัวเอาไว้ได้เลยนะคะว่าอาจจะแสบผิวได้ยังไงก็ตามหาเครื่องป้องกันทากันแดดกันเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนฝนนั้นนะคะคุณผู้ชมลงมาดูภาคใต้กันหน่อยเช้าเช้าแบบนี้โดยรวมก็โปร่งโล่งดีนะคะแต่ว่าจะมีตกประปรายบ้างในพื้นที่ภาคตะวันออกทะเลอ่าวไทยแต่ว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกคือฝั่งอันดามันเนี่ยนะคะก็จะมีคลื่นสูงเล็กน้อยแล้วก็มีฝนตกหนักโดยเฉพาะสามจังหวัดภาคใต้นะคะปัตตานียะลานราธิวาสช่วงบ่ายค่ำเนี่ยจะตก
จะเริ่มซาลงหน่อยแต่ว่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนขึ้นไปเนี่ยฝนจะตกมากขึ้นคาดการณ์กันว่าอาจจะเข้าสู่ฤดูฝนเร็วกว่าทุกๆปีก็เป็นไปได้นะคะส่วนพื้นที่อื่นๆเป็นอย่างไรวันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูกันไปดูฝูงวัวเล่นน้ำกันหน่อยดีไหมคะเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยไม่ใช่แค่คนร้อนสัตว์เขาก็ร้อนเหมือนกันนะคะที่นี่คุณผู้ชมฝูงวัวพากันไปเดินเล่นที่ลำธารที่น้ำ

เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพื้นที่สีส้มแต่ว่าแมวน้ำที่นี่นะคะ
ยังต้องซ้อมการแสดง

นักท่องเที่ยวสามารถไปชมได้ตามปกติ

แต่ว่าตอนนี้น้องแมวต้องโชว์แบบเหงาหน่อยค่ะ
เพราะว่าเจ้าของสถานที่บอกว่า
นักท่องเที่ยวลดลงไปมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว

หรือว่าเป็นประชาชนคนทั่วไปอย่างเราเอง
ต้องสู้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ

ใครยังไม่ทานข้าวเหนียวมะม่วงในระหว่าง
มันจะล่วงเลยแล้วอดกินนะคะคุณผู้ชม
อร่อยช่วงนี้ต้องทานกันหน้าร้อนนี่แหละค่ะ

แต่ที่สำคัญรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีคนมาเก็บมะม่วงค่ะคุณผู้ชม

เก็บตามสบายเลยจ้า
ลูกใหญ่เลยนะระวังด้วยนะ